สวัสดีครับต่อเนื่องจากเมื่อวานเลยนะครับที่เรามีการคาดการณ์เรื่องของความเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศที่จะเกิดขึ้นกับเมืองไทยของเรา
ซึ่งก็เป็นผลพวงมาจากบริเวณความกดอากาศสูงที่ตอนนี้กำลังค่อยแผลลงมาปกคลุมบริเวณพื้นที่ทะเลจีนใต้นะครับ
แล้วก็จะมาถึงเมืองไทยของเราแน่นอนครับ
อย่างที่บอกไปก็คือจะทำให้บริเวณทางตอนบนในช่วงสุดสัปดาห์นี้โดยเฉพาะในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือภาคอีสานตอนบนมีอากาศเย็นๆนะครับ
แต่ว่าเย็นในครั้งนี้จะไม่เย็นเท่ากับช่วงก่อนหน้านี้นะครับ
ในขณะที่ความเย็นที่แผลลงมานั้นก็จะเข้ามาปะทะกับความชื้นที่ก่อนหน้านี้ครับ
ช่วงต้นสัปดาห์ที่ผ่านมามาจนถึงช่วงกลางสัปดาห์เนี่ยนะครับ
ความชื้นเหล่านี้นั้นได้มาปกคลุมในบริเวณพื้นที่ตอนกลางของประเทศไทยให้มีลักษณะอากาศร้อนชื้นนะครับ
จึงทำให้มีการปะทะกันแบบนี้ก็มีโอกาสทำให้เกิดฝนได้บางพื้นที่
โดยเฉพาะในบริเวณพื้นที่ภาคตะวันออกนะครับวันพรุ่งนี้อาจจะต้องระวังหน่อยบางจุดบางพื้นที่อาจจะมีฝน
แน่นอนครับลมหนาวมาแบบนี้ฝนใต้คงต้องเตรียมรับมือหน่อยนะครับโดยเฉพาะในบริเวณพื้นที่ฝั่งอ่าวไทยนะครับ
เป็นกลุ่มฝนที่ค่อยเคลื่อนตัวจากบริเวณทะเลจีนใต้ตอนล่างนะครับเคลื่อนตัวเข้าอ่าวไทยแล้วก็ปกกลุ่มในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทย
เน้นบริเวณทางตอนกลางนะครับนอกจากฝนแล้วคลื่นก็จะแรงด้วย
เรามาดูการคาดการณ์กันหน่อยนะครับว่าลักษณะของฝนที่จะเข้ามามีบทบาทกับพื้นที่ภาคใต้เป็นอย่างไร
ที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้คือกราฟิกของกรมบุตุนิยมวิทยานะครับคาดการณ์ลักษณะการตกของฝน
สีฟ้าครับคือจุดที่มีฝนสีเขียวคือจุดฝนตกหนักนะครับ
สังเกตว่าจะมีฝนค่อยเคลื่อนตัวเข้ามาจากบริเวณทะเลจีนใต้ตอนล่างครับ
วันพรุ่งนี้น่าจับตาครับจะเข้ามามีบทบาทในบริเวณพื้นที่ภาคใต้นะครับ
ช่วงค่ำหน่อยก็จะตกหนักเลยทีเดียวนะครับฝั่งอ่าวไทย
ใครที่จะใช้ชีวิตในบริเวณดังกล่าวนักท่องเที่ยวชาวประมงคงต้องติดตามสถานการณ์ฝนดีนะครับ
เพราะว่าก็จะส่งผลต่อชีวิตแล้วก็ทรัพย์สินด้วยหากใช้ชีวิตอย่างไม่รับรู้ข่าวสารในเรื่องนี้นะครับ
และนี่คือเรื่องราวที่ต้องมาเตือนกันนะครับในจับตาเตือนภัยครับ
ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ